ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่จะพาไปดูเป็นพ่อค้าขายขนมถ้วยที่เขามีไอเดียเก๋ไก่มาก
จุดเด่นจุดขายในการขายขนมถ้วยของเขาเนี่ยนะต้องบอกว่าโลกเนี่ยจำแน่นอน
เพราะว่าเขาไม่ธรรมดาจริงคุณผู้ชมเขาแต่งชุดแฟนซีนะ
แล้วก็ลีลาการขายขนมถ้วยของเขานะรับรองว่าขายดีแน่นอนขายแบบนี้ลีลาเขาจะเด็ดขนาดไหนไปชมกันค่ะ

มากเลยเขาขายอยู่ที่บริเวณปากคลองคลองสี่ธัญบุรีนะครับ
ปฐุมธานีนะคะ คือถ้าบอกว่าจัดจ้านในย่านนี้อย่างเดียวก็
คงจะไม่ได้นะเพราะว่าเขาขายแบบเขาบอกเขาเดินขายจากคลอง
หนึ่งถึงคลองสิบห้าคุณ ทำเป็นเล่นไประยะทางมันยาวนะ ไกลมากเลย
นะใช่แล้วพี่เขาไม่ได้มาเล่นนะคะเขามาขายจริงแล้ว
ใส่ชุดจัดเต็มเลยเนี่ยเสื้อลายด่งลายดอกมีมงมีหมวก
ด้วยนะคะและเอกลักษณ์โดดเด่นที่ไม่เหมือนใครก็คือมือหนึ่ง
เขาจะหาบขนมใช่ไหมถือแบบว่าหาบขนมที่เขียนป้ายว่า
ขนมถ้วยโบราณ Happy Birthday ที่สำคัญลูกค้าคนไหนมาซื้อ
ขนมไปพี่เขาจะร้องเพลง Happy Birthday ให้ฟัง ใช่แล้วถึงแม้ อ๋อเหรอ
ว่าคุณจะไม่ได้เกิดวันนั้นก็ตามพี่ก็จะร้องเพลง
Happy Birthday เพราะพี่เขาร้องได้เพลงเดียว ไม่ใช่เพราะว่าคือ
เขาบอกว่าพี่เขาอยากจะร้องเพลง Happy Birthday นะคะแล้วก็
อยากจะอวยพรเพราะอยากให้ลูกค้าที่ซื้อขนมของตัวเอง
ไปมีแต่ความสุขแล้วก็มีแต่รอยยิ้มนะพ่อค้าคนนี้เขา
ชื่อว่าคุณเลิศฤทธิ์เฉลยวาเรศนะคะเขาบอกว่าที่แต่งตัวด้วยชุด
แฟนซีแบบนี้เพราะว่าอยากจะสร้างเอกลักษณ์ให้กับลูกค้าลูก
จะได้จำได้ โอ้ชุดแฟนซีแบบนี้คือถ้าไม่บอกว่าเป็น
ชุดแฟนซีแต่แรกผมนึกว่าสีตกใส่นะครับ ซักผ้าสีตก
แต่ว่าเขามีเอกลักษณ์แล้วมีจุดขายจริงอย่างที่คุณชนะ
บอกแหละว่าเดินหาบขายขนมถ้วยแบบนี้ตั้งแต่คลองหนึ่งถึงคลองสิบห้ากล่องละ
บาทจริงใช่ค่ะวันหนึ่งเนี่ยขายได้กำไรวันละเป็นพันบาทเลยทีเดียวนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียดีของพ่อค้าแม่ค้าที่เขารู้จักจะสร้างเอกลักษณ์ให้คนจดจำ
ก็เลยทำให้ขายดิบขายดีแบบนี้ที่สำคัญที่สุดคือขนมถ้วยของพี่เขาอร่อยด้วย
ไม่ใช่ว่ามีเอกลักษณ์ในการขายอย่างเดียวแล้วก็แบบว่าเออไม่อร่อยคนก็ไม่ซื้อถูกไหม
แปลว่าต้องอร่อยด้วยแล้วก็มีเอกลักษณ์ในการขายด้วยขายดิบขายดีแบบนี้
ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวเส้นคลองนะ ก็อย่าลืมอุดหนุนคุณพี่เขา
เขาจะได้มอบรอยยิ้มและความสุขให้กับเราครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบทานขนมถ้วย
เวลาเขาเอาขนมถ้วยมาขายเนี่ยนะครับตามข้างทางคือข้างทางเขาจะมีร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านอาหารทั่วไปพอทานอาหารเสร็จแล้วตบท้ายด้วยขนมหวานอย่างขนมถ้วยเข้าไปแล้วก็
โอ้โหสุดยอดนะแล้วเป็นขนมถ้วยโบราณที่ใช้นึ่งในตะไลถ้วยตะไลเนี่ยแบบเด็ดมากเลยนะคะ
บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะถ้าเจอพี่เขาก็อวยพรกลับไปด้วยก็แล้วกัน
ขอให้ขายดิบขายดีนะคะ ขอให้รวยขอให้รวย